มาเกาะติดไอจีคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ตอนนี้พี่เบิร์ตมีไอจีแล้วนะคะ
เมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะเปิดบัญชีมา
แต่ว่าสิ่งที่ตื่นเต้นมากกว่า
คือการโพสต์รูปรูปแรกลงในไอจีค่ะคุณผู้ชม

ตัวพี่เบิร์ตเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชม
คือพี่เบิร์ตเนี่ยได้โพสต์ภาพแรกเรียบร้อยแล้ว

มาเท่แบบฉบับคนดนตรีตัวจริง

บอกเลยว่าเอฟซีพี่เบิร์ตนี่ตื่นเต้นเอาเรื่องนะคะ
กระหน่ำมาคอมเมนต์ใต้ภาพกันแน่นเลย
คนบันเทิงหลายคนก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ

แล้วก็บอกว่าโอ้โหชื่นชมบอกว่ามาแล้วมาช้าแต่มานะ

แต่บอกเลยนะคะว่าเบื้องหลังน่ารักยิ่งกว่า
เอ้าเป็นยังไงไปดูจ้า

จะลงแล้วนะ จะลง

คุณผู้ชมเหล่าฟอลลอเวอร์เนี่ยตื่นเต้นแล้ว

พวกเราก็ฟอลโลเรียบร้อยแล้วนะนี่

ให้พี่เบิร์ตดูว่าหนู follow พี่แล้วนะคะสดๆ

ตอนนี้ยอดฟอลโลของพี่เบิร์ตเนี่ย
พุ่งทะยานอยู่ที่เท่าไหร่ เก้าพันสองร้อย
แล้วรูปที่โพสต์รูปแรกเนี่ยเกือบจะสอง
หมื่นนะคือเราเนี่ยตอนที่โพสต์รูปแรกเนี่ยไม่มีคนกดไลค์เลย
ใครอยากจะเข้าไปติดตามพี่เบิร์ตก็เข้าไปกันได้นะคะ
นี่นะคะรอดูรูปที่สองเนาะ